มาดูความคืบหน้าขบวนการปั้นแพ้หรือว่าขบวนการสร้างพยานเท็จ
เพื่อที่จะรับผิดแทนครูจอมทรัพย์กันหน่อยนะคะ
แล้วก็เป็นที่มาของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะคะ
จอมทรัพย์แล้วตำรวจบุกรวบถึงบ้าน

เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปที่สกลนคร
อำเภอโคกศรีสุพรรณนะคะ
ก็ปรากฏว่าไปสามารถจับครูจอมทรัพย์แล้วก็สามีได้นะคะ
ล่าสุดอีกหนึ่งตัวการสำคัญนั่นก็คือครูอ๋อง
ครูอ๋องเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อวานสักประมาณเช้าตรู่
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปที่บ้านพักเหมือนกัน
แต่ปรากฏว่าไปไม่เจอครูอ๋อง
ถูกต้องไปเจอภรรยาของครูอ๋อง
ไปหาทนายความเพื่อที่จะต่อสู้คดีนี้
แต่ว่าที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถบุกจับรวบตัวได้แล้ว
ย่านหลักสี่ในกรุงเทพตอนเย็นนะครับ

ส่วนพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงแม่ตา
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้สอบปากคำในอ๋องครูอ๋อง
หรือว่านายสุริยานวลเจริญ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
หรือว่าครูจอมทรัพย์เป็นผู้ต้องหาร่วมกันนำสืบ
หรือแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จต่อสาร

ตำรวจนะคะเมื่อวานนี้จับกลุ่มได้บริเวณ
สถานีรถไฟถนนแจ้งวัฒนะ
แล้วก็ได้มีการควบคุมตัวมาสอบสวนที่โรงพักทุ่งสองห้อง
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
หลังจากที่สอบปากคำครูอ๋องก็ยอมรับสารภาพบอกว่า
ว่าจ้างนายสับวาปีด้วยการใช้เงินสี่แสนบาท
เพื่อรับผิดแทนครูจอมทรัพย์
แล้วก็ส่งผลให้มีผู้หลงเชื่อ
บริจาคเงินช่วยเหลือมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท

การกระทำลักษณะดังกล่าวมีการวางแผนเป็นขบวนการ
อกจากจะดูถูกกระบวนการยุติธรรม
อันนี้รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านบอกนะ
อกจากจะดูถูกกระบวนการยุติธรรมแล้ว
ยังเป็นการหลอกลวงให้ประชาชนหลงเชื่อ

ครูอ๋องถือว่าเป็นตัวการสำคัญ
เพราะว่าเป็นผู้จ้างวานคือเป็นหัวโจกล่ะพูดง่ายนะฮะ
เพราะว่าคดีนี้ก็มีการฟ้องกันโอ้โห
ข้อหานักนะสำหรับขบวนการนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร

ใช่ครับข้อหาเบิกความเท็จแล้วก็ข้อหาแจ้งความเท็จ

เขาบอกว่าต้องรอคณะทำงานสอบสวนพิจารณาอีกว่า
จะเพิ่มคดีอะไรอีกสำหรับขบวนการนี้พี่
ที่มีผู้ต้องหาทั้งหมดแปดคนนะครับ

คือเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาห้าคน
อีก๓คนยังไม่เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เอาล่ะจากนี้ไปก็ต้องดูนะ
ว่าจะมีใครที่มาร่วมขบวนการนี้อีก

ถ้าเกิดว่าอยู่ในขบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จ
ก็จะต้องมีการสอบสวนของตำรวจ

เมื่อวานจริงแล้วเจ้าหน้าที่เขาปิดเส้นทาง

ใช่ฮะกลัวว่าครูอ๋องเนี่ยจะหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายมาจับได้ที่กรุงเทพ
เพื่อที่จะนำตัวมาสอบปากคำนะคะ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ ร่วมกับตำรวจตม ที่นครพนมและก็ตะเข็บบริเวณนั้นนะครับสกัดกั้นไม่ให้ ผู้ที่มีหมายจับนั้นข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับก็เลยข้ามไม่ได้เมื่อข้ามไม่ได้ก็ต้องหันกลับเข้ามาทางด้านในเมื่อกลับมาด้านในก็เข้าทางที่
วนของพชวเขาวางไว้ แล้วก็สามารถติดตามจับกุมตัวได้ครับ
เรียนแล้วนะครับว่าจะดำเนินการอย่างเฉียบขาดและเด็ดขาด
ไม่ว่าใครก็ตามเข้ามาเกี่ยวข้อง
รวมตลอดถึงข้าราชการใครก็ตาม
ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการนี้
จะถูกดำเนินคดีในข้อหาซ่องโจรทั้งหมดครับ
กลับไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ
ที่ตำรวจเขาจะตะคุบตัวครูอ๋องได้ที่กรุงเทพ
เมื่อวานนี้ที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร

พบแต่ภรรยาของครูอ๋องบอกกับตำรวจแบบนี้
บอกว่าครูอ๋องไม่ได้หนีไปไหนนะ
แต่ว่าเดินทางไปหาทนายความที่กรุงเทพ
แล้วก็ขอเวลาเตรียมตัวอีกสักประมาณ สองถึงสาม วัน
จะเข้ามอบตัวกับตำรวจพร้อมกับทนายความ
แต่ว่าสุดท้ายตำรวจก็จับตัวได้ซะก่อนเนี่ยนะคะ

ขณะที่การสอบปากคำครูจอมทรัพย์ตลอดเมื่อวานนี้
ครูจอมทรัพย์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็จะนำตัวไปฝากขังต่อสาร
จังหวัดนครพนมพร้อมกับยื่นคัดค้านการประกันตัว
ในวันพรุ่งนี้นะฮะในวันพรุ่งนี้นะครับ